ฝากเตือนเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของคนที่ชอบสูบบุหรี่
แล้วก็สูบบุหรี่แบบไม่เป็นที่เป็นทาง
สูบบุหรี่ตอนคุณขับรถค่ะบนถนน
แล้วสูบเสร็จคุณก็โยนก้นบุหรี่ทิ้งไป
สุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุก็คือ

เกิดไฟไหม้แล้วเกิดไฟไหม้ที่รถคันอื่น
ที่เขาไม่รู้อีโนอีเน่อะไรเลย วอดทั้งคันแบบนี้ค่ะ
เหตุเกิดบนถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
เข้าชนบุรีหมู่สิบตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คืนวันศุกร์ที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา รถกระบะนิสสันฟอนเทียสีบรอนทอง
คันนี้หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ททงหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนนทบุรี
จอดอยู่ข้างทางพร้อมกับไฟที่มันลุกไหม้อย่างรุนแรงทั้งคัน
เรียกได้ว่ามอดไหม้ไหม้มอด
ใช่ค่ะสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากนี่ไง
ในชิษณุพงษ์งามพิริยรัตนกุลคนขับเขาสันนิษฐานว่า น่าจะมีคนโยนก้นบุหรี่ออกนอกรถ แล้วมันมาตกใส่มุ้ง อืม
คือรถกระบะคันนี้เขาบรรทุกมุ้งไว้หลังรถ แล้วโยนก้นบุหรี่มาโดนมุ้งมุ้งติดไฟไฟไหม้ลุกลามใหญ่โตก็เลยเกิดเนี่ยค่ะ ครับ
เหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะแล้วคุณพี่เจ้าของรถคนที่ขับรถอะ
แกโดนไฟลวกที่บริเวณแขนข้างขวาด้วย แกต้องหนีลงจากรถด้วยความเร็วเลยอะค่ะ ได้รับบาดเจ็บ
งานนี้พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบมาแล้วก็ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทั้งหมดแบบนี้ค่ะ ครับ
เอามาเตือนเลยนะเอามาบอกเลยนะคุณผู้ชมมันเป็นอุทาหรณ์เลยอะสำหรับใครก็ตามนะที่สูบบุหรี่
คุณควรสูบในที่ที่เขาให้สูบนะคะทิ้งให้เป็นที่ที่เขาควรจัดวางเอาไว้
ไม่อย่างนั้นคุณสูบกลางถนนแล้วคุณก็โยนก้นบุหรี่ทิ้งแบบนี้
มันเกิดอันตรายต่อผู้อื่นได้คนเขาขับมาไม่รู้อีโน่อีเหน่อยู่ดี
โดนไฟไหม้รถวอดทั้งคันน่ะ